ลืมตาตื่นเช้ามาวันนี้นะครับงานเข้าผู้สูงอายุเลย
เป็นที่โจทย์จันทร์เป็นที่พูดถึงนะครับ
เพราะว่ารัฐบาลรักษาการปรับคุณสมบัติ
ผู้ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโอ้โหพักการเมืองไม่ต้องห่วงนะครับ
ออกมาด่านหน้าด่าหน้าวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
แต่ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับเดี๋ยวต้องฟังเบิร์ตกับคุณวรพรให้จบก่อนนะครับว่า
เงื่อนไขมันเป็นยังไงและกลุ่มไหนนะครับที่จะเข้าหลักเกณฑ์ใหม่นี้
นี่คือเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเรื่อง
หลักเกณฑ์จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับใช้แล้วนะคุณผู้ชมนะนะครับ
มีการปรับแก้ในหมวดที่หนึ่งครับเรื่องคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ
จะได้รับเบี้ยยังชีพโดยในข้อหกวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสาม
มีการปรับแก้เล็กน้อย สาระสำคัญไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือเป็นผู้มีสัญชาติไทย
มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีอายุหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ซึ่งได้ยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แต่แต่ที่ถูกปรับแก้ไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงคือวงเล็บสี่ครับ
ซึ่งระเบียบใหม่กำหนดว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ
ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด
ซึ่งจะต้องรอดูว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินั้นจะกำหนดดังกล่าวว่าอย่างไรครับคุณผู้ชม
แตกต่างจากหลักเกณฑ์เดิมตรงไหนล่ะแตกต่างจากหลักเกณฑ์เดิมที่กำหนดรายละเอียดชัดเจนว่า
ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่
ผู้รับเงินบำนานเบี้ยหวัดบำนานพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน
ไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไม่เป็นผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ
ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ สำหรับผู้อายุเกินหกสิบปีที่ได้เบี้ยยังชีพอยู่แล้วฟังทางนี้นะครับฟังทางนี้ดีๆนะฮะ คนที่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวล ท่านไม่ต้องกังวลว่าจะเสียสิทธิ์นะครับเพราะว่าในบทเฉพาะการข้อสิบเจ็ดของระเบียบฉบับใหม่ระบุว่า บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงิน
ชีพผู้สูงอายุ อยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้บังคับใช้ ให้ยังมีสิทธิรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปเข้าใจตรงกันนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ และการดำเนินการใดที่ดำเนินการอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้บังคับใช้นะครับซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของระเบียบฉบับนี้ให้ถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยระเบียบนี้แล้วอะอันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้มันเป็น

จากทางพรรคการเมืองกันบ้าง คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลเห็นว่าการปรับนโยบายดังกล่าวเป็นเรื่องใหญ่ครับกระทบประชาชนจำนวนมากไม่ควรทำในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่ดังนั้นรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาต้องเร่งทบทวน
เลขาธิการพรรคก้าวไกลระบุว่าสวัสดิการรัฐควรเป็นสิทธิของทุกคนไม่ใช่การสังคมสงเคราะห์ที่จะต้องพิสูจน์ความจนซึ่งพรรคก้าวไกลมีนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำคนที่ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่คือคนยากจนครับไม่ใช่การนำเงินไปให้คนรวยอีกทั้งที่ผ่านมากระบวนการพิสูจน์ความจน

สนับสนุนคนที่มีฐานะอยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ อืม ค่ะ ด้านคุณ หญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยครับตำหนิเลยนะ
เพราะผลเอกประยุทธ์นะครับถนัดในการเลือกปฏิบัติ
และให้ความช่วยเหลือเพื่อสร้างบุญคุณเช่นบัตรคนจนหรือเงินอุดหนุนบุตรเป็นต้น
ทั้งที่รัฐบาลจะต้องจัดหาสวัสดิการให้แก่ประชาชนผู้เสียภาษีทุกคนอย่างเสมอภาคนะครับ
การเพิ่มเงื่อนไขเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสะท้อนว่ารัฐบาลหาเงินมาไม่พอใช่ไหมล่ะ
คุณสุดรัฐบอกนะใช้เงินก็ไม่เป็นจึงต้องตัดสิทธิผู้ที่เข้าข่ายออกไปกว่าหกล้านคน
แล้วยังเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของพลเมืองไทย
ถ้าอยากได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องยืนยันตัวตนว่าเป็นคนจนไง
คุณหญิงสุดารัฐยืนกรานยืนยันบอกว่าภักดิ์ไทยสร้างไทย
แล้วก็เครือข่ายบำนานประชาชนกว่า สามล้านสองแสนคน
จะคัดค้านการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่นี้
และจะสนับสนุนให้เกิดบำนานประชาชนเดือนละ สามพัน บาท
ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวถูกยื่นต่อรัฐสภา
ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งรอเพียงบรรจุเข้าสู่วาระการพิจารณาครับ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางทีเดียว
อีกคนนึงนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือ
คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อจากเพื่อไทยค่ะ
ซึ่งตั้งคำถามบอกว่าบ้านเมืองเผชิญวิกฤตมาตลอด เก้า ปี

แล้วรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์นั้นจำเป็นอะไร
จึงต้องไปเพิ่มเงื่อนไขในคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
คุณอนุสรพูดเลยนะคะบอกว่ามันเป็นเหมือนการวางยาทิ้งทวน
ผิดธรรมเนียมปฏิบัติผิดวิสัยของรัฐบาลรักษาการค่ะ
ควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาดำเนินการ
ขออย่าผูกขาดเพื่อทวงบุญคุณ
ว่ามีแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่จะดูแลผู้สูงอายุได้ค่ะ
เงื่อนไขที่รัฐบาลรักษาการไปเพิ่มขึ้น แล้วก็เลือกปฏิบัติเนี่ย
คนไม่มั่นใจคนไม่เชื่อมั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาโควิด
ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนเนี่ย หลายคนนะครับจนกว่าคนได้บัตรอีกครับ
แต่ว่าไปตกสำรวจ ดังนั้นพอมีการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ย
คนไม่เชื่อมั่นและทำให้คนที่จะเข้าถึงสิทธิ์เนี่ย
มันยากขึ้นไปอีก คือเรามองได้หลายมุมมุมหนึ่งที่ต้องคิดก็คือว่า
มีการพยายามปล่อยข่าว คะแนนเสียงของบางพรรคการเมืองพยายามบอกว่า
เงินลุงตู่บัตรลุงตู่พอลุงตู่จะไม่อยู่เนี่ย
เหมือนความพยายามที่จะแอบไปชักปลั๊กดึงปลั๊กออกเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะผูกขาด ในมุมว่ารัฐบาลประยุทธ์เท่านั้นที่จะดูแลประชาชนได้
ซึ่งจริงๆเนี่ยควรจะปล่อยให้รัฐบาลมีอำนาจเต็ม

คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อจากก้าวไกล
วันนี้โพสต์รูปผู้สูงอายุแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อความอำนาจศักดินาอนุรักษ์นิยม

และพยายามที่จะตัดเบี้ยผู้สูงอายุมาโดยตลอดค่ะ

จะมีผู้สูงอายุได้รับผลกระทบนับหมื่นราย

ขัดกับมาตรา สิบสอง ของพรบผู้สูงอายุ

เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้จากพรบผู้สูงอายุ
จะไม่เป็นการตัดสิทธิและสวัสดิการ
ผู้สูงอายุได้รับจากกฎหมายอื่น

แล้วทำไมไม่ไปตัดงบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่อธิบายไม่ได้ว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นได้ยังไง
แต่กลับมาตัดเบี้ยยามที่ผู้สูงอายุ
ที่เป็นความจำเป็นในการดูแลชีวิตประชาชน
ที่ทำงานและเสียภาษีมาทั้งชีวิตค่ะ

ก่อนจะตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

ออกจากบ้านพักหลวงก่อนไม่ดีกว่าหรือครับ
โอ้โหดาวเคราะห์น้อยร้อนแรงมาก
นะคะนี่คือโพสต์แล้วก็ให้สัมภาษณ์จากคุณวิโรธ
แล้ววันนี้ก็ยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่า คือจะมีผู้สูงอายุได้รับผลกระทบ
นะคะจากกรณีนี้นะคะในคน
ในคนที่อายุ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ที่จะจะครบ หกสิบ
ก็จะได้รับผลกระทบจากตรงนี้ไปด้วย
แล้วไม่ใช่กรณีแรกที่รัฐบาลนี้พยายามจะตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เมื่อปีก่อนก็เคยเกิดการฟ้องร้องทวงหนี้เบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันการปรับเกณฑ์ให้ผู้สูงอายุต้องพิสูจน์ความจน
คุณวิโรธบอกว่าข้อมูลมันก็มักจะตกหล่นโดยเฉพาะ
ถ้าหากเอาฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมาใช้อ้างอิงในความเป็นจริงเนี่ย
ผู้สูงอายุที่ควรจะได้รับสิทธิ์ก็ตกหล่นอยู่ค่อนข้างเยอะ
หรือบางคนก็ไม่ได้จนมันตกหล่นเยอะมากนะคะ
คุณวิโรธย้ำว่าในความเป็นจริงแล้วเบี้ยผู้สูงอายุควรได้รับแบบถ้วนหน้า
ไม่ควรต้องมาร้องขอและต้องกรอกเอกสารเพื่อพิสูจน์ความจน
เนื่องจากหน่วยงานราชการมีฐานข้อมูลทะเบียนราชอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลขอส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลรักษาการว่าจะทำแบบนี้ไม่ได้
และหากยังคงดำเนินการเช่นเดิมอาจจะต้องไปฟ้องต่อสารปกครอง
เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวเนื่องจากเข้าข่ายจะขัดกับพรบผู้สูงอายุค่ะ
ค่อยค่อยดูแล้วก็ค่อยดูข่าวกันไปโอ้โหเม้นต์แต่ละอันนะครับ
รองโฆษกรัฐบาลล่ะนะครับรองโฆษกรัฐบาลเข้ามาชี้แจงกรณีนี้ว่า
คนเดิมยังได้อยู่แต่เป็นการปรับหลักเกณฑ์
เพื่อให้งบประมาณนะครับไปกับคนที่ลำบากขอให้คนรวยเข้าใจ
เพราะว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะเรื่องนี้นะ
มันบอกเขาบอกว่าแตะไปที่ เก้าหมื่น ล้านบาทแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงกรณีที่กระทรวงมหาดไทย
ปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา

มีสาระหลักเพิ่มเติมนะครับ

ผมได้ชี้แจงไปแล้วในข่าวเมื่อสักครู่นะครับ
เอาเป็นความเห็นของเขาเลยก็แล้วกันนะ
เขาบอกว่ารองโฆษกชี้แจงในประเด็นนะครับ

เป็นเพราะรัฐบาลไม่มีความสามารถในการหาเงินใช่ไหม
รองโฆษกรัฐบาลชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจดีขึ้น
รัฐบาลจัดเก็บรายได้เพิ่มมากขึ้น
หากดูจากยอดการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากรเจ็ดเดือน
ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเก็บรายได้สูงกว่าปีก่อนร้อยละ หกจุดห้า
ขณะที่ภาพรวมการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล
ในช่วงเจ็ดเดือนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ก็สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึงร้อยละ
ส่วนประเด็นดราม่าที่บอกว่าเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย

รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณรัชดาเนี่ยก็บอกว่า
รัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่ม
วันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
และมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
งบประมาณจากที่เคยตั้งไว้ ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี
เพิ่มเป็น แปดหมื่น ล้านบาทและกำลังจะแตะ เก้าหมื่น ล้านบาทแล้ว
ในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ดังนั้นหากลดการจ่ายเบี้ยแก่ผู้สูงอายุ
เฉพาะกลุ่มที่มีรายได้สูงหรือผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวย
ก็ถือเป็นการใช้นโยบายการคลังที่พุ่งเป้า
เพื่อช่วยเหลือไปยังกลุ่มคนที่มีความจำเป็นและเดือดร้อนกว่า
อีกทั้งคือการสร้างนะครับความยั่งยืนทางการคลังในระยะยาวนะครับ
เขาขอเลยเรียกร้องบอกฝ่ายการเมืองอย่ามองว่าเป็นการลักไก่
เพราะไม่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะทำเช่นนั้น
คุณผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นมาบอกว่า
ก็ทำงานจ่ายภาษีมาตลอดนะฮะ บอก
พอแก่เนี่ยควรจะได้ก็จะไม่ได้ซะอย่างนั้นหรือ

ก็เป็นประเด็นที่สร้างความร้อนแรงตลอดทั้งวันที่เป็นวันทำการวันนี้

แต่ว่าเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงกันอย่างมาก
ทีเดียวมีผลตั้งแต่ สิบสอง ที่ผ่านมานะคะครับ